ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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

แม่บ้านประจันบาน
สวัสดีค่ะ แอร์ภัณฑิลาค่ะ
ปุ๋ยฝ้ายค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ

รู้ค่ะ พร้อมปราบทุกปัญหาและประ
จันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็น
สุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ใสมาพบคุณผู้ชมต้นสัปดาห์แบบนี้ โอ้ยดีใจเหมือนกันเลยนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชม
นะคะ ไปสวยพร้อมรบจนจบสัปดาห์กันค่ะ กับการอัพ

ใช่แล้วที่สำคัญวันนี้
ไฟล์นะคะลิสต์ประเด็นสำคัญที่สาวต้องรู้
ว่าสาวๆนักกษัตริย์ไหนเนี่ยขี้หึงที่สุด เฮ้ยอย่าว่าแต่ฝ้ายอยากรู้เลย เห็นเตี้ยๆแบบนี้หูผึ่งนะจ๊ะอยากรู้ อยากรู้เหรอ ไม่น่าเชื่อ

อยากรู้เหมือนกัน ไม่ใช่แต่ ตีเลยไม่ใช่แค่อยากคนสูงนะ แป๊บนึงเพราะว่าอะไร

มีกิจกรรมเก๋ที่ทำให้คุณผู้ชมได้ fit and firm และหุ่นเสียไปพร้อมกันค่ะ
ทำอะไรทำอะไรที่ไหนเธอจะพาฉันไปทำอะไรอะปุยฝ้าย

ปีนผา อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าปกติเขาก็ยืดไปอีกก้อนหนึ่งถึงเธออาจจะต้องแบบ ได้ใช่ไหมทรงขาฉันได้ใช่ไหม
สองสอง step ขาไม่ถึงไง

ถ้างั้นไปกันเลยค่ะกับช่วง
โหราแซ่บ by ซินแสโจ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนนั่งไม่ติด ถูก

และจะตั้งรับกับมันยังไงใช่ไหมคะ ใช่

แต่ที่แน่รู้สึกว่าวันเวลาจะผ่านไปเร็วมาก

อย่ารอช้าใครอยากทำอะไรรีบทำ

พูดอย่างนี้มาเกือบสามสิบปีแล้วมั้งใช่ไหมฮะ

พี่โจ้ ยังไม่สาม ยังไม่สาม
ซิบใช่ไหม อ่า ก็แค่ใกล้ๆแม่
เอาเป็นว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ย

เขาเรียกว่าจะออกไปเทศกาล

คนที่เกิดปีชวดนะครับก็จะบอกได้เลยนะครับ
เป็นพื้นฐานดวงในช่วงที่รับเละ

กระตุ้นต่อมค่ะ นะครับ

ใช่เอามาฟังต่อเลยดีกว่า
ที่เกิดปีฉลูนะครับก็จะเป็นในสัปดาห์นี้เนี่ย
ก็จะมีติดติดขัดเป็นบางวันนะครับ

เพราะเป็นวันที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์นี้

เคลียร์แล้วไปไหนอะคะทำอะไรดีอะคะพี่หมอ

กู้เงินไปง้อแฟนไปอะไรอย่างนี้ดีหมด

คนที่เกิดปีขานนะครับในช่วงนี้
ในสัปดาห์นี้ขอให้ระวังเรื่อง

โดยเฉพาะสาวนะครับรอบปีสองห้า

มันจะทำให้ทุกอย่างเขาเรียกผ่านทุกอย่างหุดหงิดไปหมด

โดมิโนเธอเสียเรื่องหนึ่งเรื่องอื่น
ก็จะทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไปด้วย

เราอาจจะดึงเรื่องบางดึงออกสักอันหนึ่ง

ให้มันล้มแค่ช่วงนิด
พร้อมต้องยาวทุกเรื่องนะ

แยกแยะกันดีเนาะ

พื้นฐานดวงเนี่ยจะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรค
ฮ่าค่ะว่ามาค่ะ แต่
แต่มั่นใจว่าทุกอย่างผ่านไปได้

ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างจะผ่านไปได้ ปี

ก็จะมีเกณฑ์ได้รับภาระใหม่งานใหม่ที่ได้รับมอบหมายมา
ถือว่าดีไหมคะ ถือว่าดีไหม
บางคนบอกทำงานเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงดี
บางคนอาจจะแบบว่าทำงานชั่วโมงเดียวดี

บางคนถ้าคนไหนที่ต้องการความก้าวหน้า
กว่าที่เศรษฐีแต่ละคนเนี่ยต้อง ผ่านอย่างนี้มาก่อนทั้งนั้น อืม
ผ่านความยากลำบากเดี๋ยวนี้สังเกตดูดิครับว่าเฮ้ย
ทำงานเยอะเงินเดือนน้อยลาออกดีกว่า

อย่ามือสั่นนะคะพี่มีความอดทนกันนิดนึงนะคะ
เราต้องยึดว่าพระพุทธเจ้ากว่าจะปรินิพานได้เนี่ยต้องชนะมาร
จำไว้นะ ต่อไป ไปต่อกันที่ปีมะเสงค่ะ
มะเสงนะครับในพื้นฐานดวงของคนที่เกิดปีมะเสงในช่วงนี้
บอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่เรื่อยๆสบายๆนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเหมือนกับพักผ่อนฟื้นตัวจากช่วงเดือนที่ผ่านมาที่ผมเคยพูดไป
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ เอ่อเขาเรียกฟื้นตัวเพื่อที่จะไปลุยในเดือนหน้าค่ะ
มกราม กราเพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนเป็นเดือนที่เขาจะต้องมีเกณฑ์
เขาเรียกว่าอะไรอะทุกขลาบ
ทุกขลาภอีกแล้วเหรอคะ อืมทุกขลาภนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ปีมะเสงเนี่ยพยายาม
เขาเรียกว่าให้เวลาพักผ่อนกับตัวเองฟื้นทั้งกายฟื้นทั้งใจ
แล้วพอถึงเวลาปั๊บลุยเลย แล้วปีหน้าคุณมาเสียงดีด้วย ชาร์จชาร์จไฟตัวเองนิดนึง
ก็จะมีแนวโน้มในการที่จะโดนติติงตำหนิติเตียน นะครับรวมทั้งเรื่องของการโดนเด้งด้วย อืม

เลย คือบางทีอาจจะโดนเด้งจากจาก
การทำงานของเราที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่พอใจ
อาจจะเกิดจากการที่เรารู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว

ง่ายว่ามีเกณฑ์ที่จะออกจากที่ทำงาน
แต่จะไปหรือไม่ไปนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา
อยู่ที่ตัวเราไปไม่ไปเหนียวเอาไว้ค่ะยึดเก้าอี้เข้าไว้

คนปีมะเมียในช่วงนี้เนี่ยทำบุญทำทานสะดอกเคราะห์บ่อยหน่อยก็ดี
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของ การงานการเงินความรักจะดีเนี่ย
ผมอยากให้ไปบริจาคหลอดไฟ

ความสว่างให้ชีวิตปีมะแม่สุด
มาแม่นะครับก็นอกจากจะมีความคิดเรื่องของหน้าที่การงานการเงินแล้วนะครับ
ที่ผมอยากให้ระวังมากที่สุดคือเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าสุขภาพเนี่ย
มีทั้งเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ถึงแม้จะเป็นช่วงหน้าหนาวหน้าอะไรนี้ก็คือผม
ผมคิดว่าเพราะคนปีมาแม่เนี่ยเขาจะมีจุดอ่อนในเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นเวลาที่เจออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยปั๊บเนี่ย
ร่างกายเขาจะไหว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ในช่วงนี้ต้องเอาใจใส่สุขภาพให้มากขึ้นสักนิดนึงครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วกับแปดนักกษัตริย์เนาะ

ยังแซ่บสถานขนาดนี้เลยค่ะ
ยังมีอีกสี่นักศัตริย์ในช่วงหน้าเนาะ
แต่ว่าไม่จบนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตนี่ค่ะ
เป็นสิ่งที่สาวทุกคนเนี่ยอยากฟังแน่นอนและเชื่อว่า

อาการนี้เนี่ยนะคะเรียกว่ามันเป็นอวัยวะที่๓๓ของผู้หญิง

โอเคถ้างั้นเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันช่วงหน้าค่ะ